ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประมาณสักแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงเช้า
นะครับ พนักงานสอบสวนสนดุสิตนะครับก็รับแจ้งเหตุคุณผู้ชมครับบอกว่า
มีผู้ใช้วุฒิปืนเนี่ยนะฮะไปยิงผู้อื่นครับ
ภายในวิทยาลัยการทัพบกกรมยุทธศึกษาทหารบกนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไประงับเหตุนะครับ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบนะฮะก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนสองรายด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่นะฮะเพื่อทำการรักษาต่อไป
โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมครับผู้ก่อเหตุนะฮะก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม
แกเป็นเสมียนวิทยาลัยกองทัพบกการทัพบกนะขออภัยครับอายุห้าสิบแปดปีนะฮะ
เคยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็รักษาตัวเนี่ยหายมาแล้ว
แต่ยังคงมีอาการทางสมองอยู่
และมีรายงานนะครับว่าในที่เกิดเหตุผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะขู่จะยิงให้ครบสิบคน
ส่วนผู้เสียชีวิตสองนาย ก็คือสิบเอกจ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทร
อีกท่านหนึ่งครับคือจ่าสิบเอกประการสินส่ง
แล้วก็ยังมีจ่าสิบเอกยงยุทธบัญญานุวัฒน์นะฮะผู้นี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
ผบตรเนี่ยนะฮะท่านก็ได้กำชับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ให้ดำเนินการตามหลักยุทธวิธีพร้อมคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ประชาชนเป็นสำคัญนะครับรวมถึงให้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบสวนอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรอบครอบรวดเร็ว
อาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญ

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านนางสุธิรักษ์คลองตน
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สังกัดกรมสรรพวุฒิทหารบกนะฮะ
ซึ่งเป็นพี่สาวของจ่าสิบเอกนพรัตน์ผู้เสียชีวิต

แล้วก็กล่าวทั้งน้ำตาบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการทหาร
ที่ทำงานอยู่ที่กรมสัมภวุฒิทหารบกนะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องชาย
เพราะก่อนหน้านี้คุยกับน้องชายก็ไม่เคยมีปัญหา
หรือว่าไม่เคยเล่าปัญหาใดให้ทำฟังเลย
ซึ่งน้องชายเองเนี่ยเหลืออายุราชการอีกเพียงสองปีเท่านั้นก็จะเกษียณแล้ว
ไม่คิดมาก่อนนะครับว่าจะมาเกิดเหตุร้ายแรงแบบนี้ถึงขั้นเสียชีวิต
ตอนนี้พี่สาวยังทำใจไม่ได้นะครับ
ล่าสุดนะฮะพันตรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์
ท่านก็เป็นรองผู้ชาการตำรวจนครบาลท่านก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนนะครับเตรียมแจ้งข้อหาจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม
ในความผิดใช้วุฒิปืนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนมูลเหตุอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เบื้องต้นนะครับจากการสอบสวนก็ทราบว่า
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พนักงานต้องรวบรวมข้อมูลเอาไว้
หลังจากนี้ครับตำรวจก็จะเชิญเพื่อนร่วมงานผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
คือตอนแรกหลังจากไปก่อเหตุยิงเนี่ยนะฮะเขาก็ออกมาอยู่ด้านหน้านะครับ ที่กรมยุทธทหารกรมยุทธศึกษานะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเหมือนในมือเนี่ยถือปืนอยู่นะครับ
แต่ว่าทีนี้ทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับตึงกำลังเอาไว้ พยายามเจรจาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ทางฝั่งของ ทหารนายนี้ก็ยอมมอบตัวนะครับ ในระหว่างที่มอบตัวเนี่ยนะฮะก็ถอดเสื้อคลุมนะครับ
ซึ่งจะเป็นแถบสีแดงเนี่ยนะฮะมาคลุมปืนเอาไว้ แล้วก็ยื่นให้กับตำรวจ ตำรวจตอนเดินเข้าไปเนี่ยก็แสดงตัวเองว่าตัวเองนั้นไม่ได้ถืออาวุธปืนด้วยนะฮะ
แล้วก็เนี่ยฮะก็เข้าไปเนี่ยนะครับ อ่าห่ออาวุธปืนไว้อย่างนี้แล้วแล้วก็ส่งให้ เนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ทับไว้นะครับเนี่ยตำรวจก็เข้าไปนะฮะ
แล้วก็พยายามเจรจาบอกนี่ผมไม่มีอะไรนะผมไม่มีปืนนะเข้าไป ไปพูดคุยใกล้ๆนะฮะ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งมอบอาวุธปืนนะฮะที่อยู่ในห่อเสื้อนั้นให้
เนี่ยครับ เป็นข่าวแต่เช้าเลยนะฮะข่าวนี้ เนี่ยครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ล็อกแล้วนะฮะจับแล้วเนี่ยนะครับบอกไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปเอง
เพื่อที่ไม่ให้เกิดการขัดขืนต่อสู้ก็พยายามจับด้วยวิธีระม่อมเนี่ยนะฮะมีการพูดคุยกันบอกไม่เป็นไรไม่มีอะไร

ตามประวัติมีการรักษา เรื่องของ จิตเวช อืม มีการรักษามาก่อนหน้านี้ อืม อืม เนี่ยนะฮะ อืมตำรวจใจกล้ามากเลยเนาะ อืม นะเนี่ยเห็นไหมเคยประสบคือวันนี้เขาสรุปออกมาว่าเคยประสบอุบัติเหตุมีปัญหาทางสมอง
เคยนำปืนเข้ามาที่กรมทหารแล้วหนึ่งครั้ง

ใหม่ให้เยอะ